มาดูเหตุนี้ฮะเหตุที่หนุ่มศักยันต์เต็มตัวเลยนะครับ
ก็อ้างว่าตัวเองไม่รู้สึกตัวเพราะของขึ้น
ของก็คือวิชาอาคมมันขึ้น
ตอนที่เข้าไปจะข่มขืนผู้หญิงก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
ไม่รู้ว่าอะไรบังคับตัวเขาให้เข้าไปจะข่มขืนผู้หญิงนะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็ยังงงกับคำให้การที่วกวนของผู้ก่อเหตุนะครับ
นี่แหละครับนายอนุชาอลาวิไลอายุสามสิบปีชาวจังหวัดชุมพรฮะ
ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ได้
หลังก่อเหตุบุกเข้าไปเพื่อจะปลุกปล้ำผู้หญิงภายในห้องนอนของบ้านหลังหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวด้านหน้าเปิดเป็นอู่ซ่อมรถยนต์
ส่วนด้านหลังก็เป็นที่พักอาศัยครับ
เรื่องต้นนายอนุชายังให้การสับสนวกวน
อ้างว่าก่อนเกิดเหตุก็นั่งอยู่ที่บ้าน

หลังจากนั้นรู้สึกว่าเกิดอาการของขึ้น
จากยันต่างที่ศักดิ์ไว้ตามร่างกาย
และหลังจากนั้นก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ
ขับรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านมาไปเรื่อย
จนถึงอู่ช่างดำที่เกิดเหตุนี่แหละฮะ

จากนั้นวิ่งเข้าไปภายในห้องนอนของผู้หญิงโดยไม่รู้ตัว
จนกระทั่งมาถูกจับนะครับ

ข้างแขนนี่เป็นยันเบงวงแคลส

แล้วก็คือที่ไปเข้าบ้านเขานี่ก็คือของขึ้นหรือว่าไง

ไม่ขึ้นครับประมาณที่แบบ
คุณในรายงาน
ในรายงานข่าวนี้ไม่ได้บอกเรื่องยงเรื่องยาเสพติดอะไรไม่มีใช่ไหม?
ยังฮะยังไม่มีฮะแต่ตำรวจก็นี่แหละฮะก็ต้องสืบสวนต่อ
เพราะยังไม่เชื่อคำให้การตำรวจก็เนี่ย
อย่างที่เราได้ฟังอย่างผู้สื่อข่าวได้ถามเนี่ย
พี่เขาก็ตอบแบบนี้ของขึ้นตอนนั้นไม่รู้ตัวเลย
แต่มาที่โรงพักของลงไปแล้ว
ด้านของตำรวจภูทรท่าแซะเปิดเผยนะครับ
นายอนุชาบุกเข้าไปปลุกปล้ำ
หวังจะข่มขืนนางสาวจีรวรรณจินดาพรมอายุ ยี่สิบหก ปี
แต่ผู้เสียหายสามารถดิ้นรนต่อสู้จนวิ่งหนีออกมาได้
และร้องตะโกนให้สามีและชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือ
นายอนุชาผู้ก่อเหตุต้องปิดล็อกประตู
ขังตัวเองอยู่ในห้องของผู้หญิง
และตำรวจก็ต้องพูดจากเกลี้ยกล่อม
แต่นายอนุชาไม่ยอมเปิดประตูนะครับ
สุดท้ายตำรวจจึงต้องใช้วิธีพังประตูเข้าไป
และสามารถจับกลุ่มตัวได้ที่สุดได้ในที่สุดนะครับ
แล้วก็จะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ก็ต้องสอบปากคำให้รู้เรื่องก่อนนะฮะว่า

คงมีเหตุผลมากกว่าของขึ้นนะครับตำรวจบอกนะฮะ